กลิ่นปลาทอดหอมมาแต่ไกลเห็นแล้วไม่ต้องอยากกินกันอย่างแน่นอน
แต่เชื่อว่าหลายคนคงจะยังลังเลใจเพราะปลานั้นมันมีก้างแต่แต่แต่แต่
แต่เชื่อว่าคุณจะต้องเปลี่ยนใจถ้าเจอกับปลาที่เขาแกะมาให้เรียบร้อยของร้านนี้
นี่แหละครับไอเดียทำเงินง่ายที่โด่งดังชั่วข้ามคืนเมื่อปลายปีที่แล้ว
จนน้องใบตองต้องตามล่าหาเจ้าของความคิดนี้กันถึงที่นั่นเองล่ะครับ
ตอนนี้นะคะใบตองอยู่ที่แถวถนนสุขุมวิทค่ะ ซึ่งกำลังตามหาร้านข้าวแกงรถเข็นเจ้าดังนะคะ
ซึ่งเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยโด่งดังมากถึงขนาดที่ว่าดังเปรี้ยงปร่างชั่วข้ามคืนเลยทีเดียว
นั่นก็คือเมนูข้าวปลาแกะนั่นเองค่ะคุณผู้ชมข้าวปลาแกะก็คือข้าวราดปลานิลทอด
ซึ่งปลาลินทอดเหล่านี้ถูกแกะและด้วยความน่ารักของคุณป้าศรีที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยค่ะ
เขาเกิดเป็นไอเดียว่าเออลูกค้าอยากจะทานข้าวกับปลาทอดแต่ว่าบางคนไม่สะดวกที่จะแกะเอง
คุณป้าก็เลยแกะให้ลูกค้าได้ทานนะคะก็เลยกลายเป็นเมนูที่ลูกค้าก็ติดอกติดใจกันไปมากมายหลายรายนะคะ
ทำให้เกิดรายได้เกิดช่องทางในการทำมาหากินให้กับครอบครัวอีกหลากหลายครอบครัวด้วยนะคะ
งั้นเดี๋ยวเราไปตามหาร้านของป้าศรีกันเลยจ้ะไป
เข้าซอยมาแล้วแอบเห็นแล้วว่ามีลูกค้ามาต่อแถวแล้ว
อย่าดราม่านะจ๊ะเพราะว่าวันนี้เห็นมาสายขนาดนี้นี่เกือบเที่ยงแล้วนะคือมีทีมงานเนี่ยมาต่อแถวรอเอาไว้ให้วันนี้ยังไงก็ต้องได้กิน
เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูกันว่าเวลาเที่ยงขนาดเนี้ย ลูกค้ามาต่อแถวรอซื้อเยอะแยะขนาดไหน
มาแล้วมาแล้วสวัสดีค่ะป้าศรี มาแล้วค่ะ น้องใบตองมาแล้วเหรอคะ เดี๋ยวนะเที่ยงแล้วนี่มีปลาเหลือให้
หนูสักตัวสองตัวไหมอะ หนูขอด้วยนะมีอยู่ค่ะ

เร็วๆนะคะ จะได้มาช่วยป้าศรีแกะปลาค่ะ แกะด้วย ฮะฮะ แกะด้วย

ลูกค้าเยอะเนี่ย จ้า

น้ำลายสอขึ้นมาเลยล่ะครับ

แถมพริกกระเทียมมะนาวสดเนี่ย

ยิ่งทำให้ปลาทอดอร่อยมากขึ้นไปอีก

เอ็มใจกับการที่ได้มากินข้าวปลาแกะที่นี่ค่ะ
เพราะว่าคือมันน่าจะดีต่อใจสำหรับใครหลายคนที่ทานข้าวกับปลา
โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องมานั่งมือเปื้อนแกะกล้างออกหรืออะไรแบบนี้

อีกหนึ่งอย่างที่ทำให้รู้สึกได้ก็คือคิดถึงแม่
ร้านเนี้ยเขาแกะมาให้เหมือนกับว่าทำให้คนที่บ้านทานและที่สำคัญไปกว่านั้น
ระหว่างที่ยืนทานอยู่ก็คือออเดอร์มาตลอด
แต่ไม่ใช่แค่ลูกค้าที่แน่นแถวนี้นะคะ

ก็คือจะสังเกตว่าลูกค้าเยอะมาก
ถึงขั้นต้องนอนรอกันเลยทีเดียว

ไปฝึกทอดปลากับป้าศรีดีกว่าครับ
บอกเลยว่าทอดปลาให้อร่อยหนังกรอบเนื้อนุ่มฟู
มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ

เอาลงแล้ว แต่น้ำมันยังไม่ค่อยร้อนมาก

ใช้ปลามันมันไม่ได้มีไซส์บอกใช่ไหม

ได้ปลามาจากตลาดคลองเตยแล้ว

น้ำ เปล่า ใส่ กระมังน้ำเปล่าใส่กระมังแต่ป้าศรีใส่เกลือหน่อยนึง

ก็คือล้างความดำของกุ้ง ออกใช่ใช่

เราก็ต้องไปรับวันนี้ แล้วก็ทำปลาไว้ตอนเย็น ใช่ ค่ะ
ตื่นขึ้นมาตีสองก็คือล้างอีกทีนึงแล้วก็ ทอดเลย เหรอแล้วแล้วปลาปกติก่อนที่จะมาทอด
เราต้องให้ตากให้แห้งไหม ไม่ตากค่ะล้างแล้วก็ใส่ตะกร้าแบบนี้ค่ะ
แล้วน้ำมันมันจะไม่กระเด็นเหรอคะถ้าเราไม่ล้างไม่ไม่ตากให้แห้งอะ
ไม่ค่ะไม่กระเด็นมัน ลงแล้ว เริ่มชวดแล้ว ลงแล้วนี่จวดแล้วจวดแล้ว
สี่นาที กระเด็นแล้วเริ่มกระเด็นแล้ว เด่นแล้วค่ะ ป้าศรีเป็นชาวยโสธ
ใช่ไหมคะ แล้วเรามาอยู่ในกรุงเทพช่วงไหน ค่ะเป็นชาว โอ้ป้าศรีมาอยู่ตั้งแต่ออกจากปสี่ใหม่ๆ
จบป สี่ ก็คือย้ายเข้ากรุงเทพ มามาทำอะไรอะป้าศรี ใช่ ทำงานบ้าน
เสร็จแล้วก็มาทำงานโรงงาน อ๋อคือทำมาหมดแล้ว แล้วป้าศรีขายปลาทอด
แบบเนี้ยมานานแค่ไหนแหละ เกือบสามสิบปี ใช่ เพราะว่าขายแต่ตอนแรกป้าไม่แจกนะคะ
คนหนึ่งเขาเดินมาเขาบอกว่าป้าป้าหนูอยากกินข้าวปลาแกะป้าแกะให้หนูหน่อยได้ไหม
ได้ก็เริ่มแกะให้เขาคนคนแรกเลย

เขา ก็มอง ดูบอกว่าแกะให้หนูหน่อยได้ไหมเริ่มมาเรื่อยๆยาว ยืนดู
เราก็เลยต้องแกะให้ทุกคนไปเรื่อยๆเรื่อย
จริงก็ต้องขอบคุณน้องคนนั้นนะคะ

แล้วก็คือโด่งดังมาเริ่มเริ่มมีคนรู้จัก

หรอ ใช่เพราะว่าแกะต้องนานต้องยี่สิบปี

ป้าช่วงสมัยนั้นอะที่เริ่มเริ่มแกะขายได้
ตัวได้เนี่ยค่ะเนี่ยโลนึงประมาณสามตัวได้ ใช่ ก็ขายได้ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ตัว แล้วก็คือมีช่วงที่แบบมีคนมารีวิวมาถ่าย ถ่ายเสร็จพอตื่นเช้าขึ้นมาคนบึ้ม ป้าก็งงว่าเอ้า ไปยังไงมายังไงทำไมมันเยอะ
ตอนที่เพจรีวิวไปอะขายได้กี่ตัว
ลูกค้าเก่าอะคุณป้าดูแลเขายังไง

เราก็ต้องรับผิดชอบเขาเพราะเขาแบบเป็นคนอุดหนุน
ใช่เพราะว่าเราเราเคยกินด้วยกันมาตลอดไงค่ะ
ลูกค้าใหม่ก็ต้องรอนิดนึงนะคะ
แต่รับรองว่าได้กินทุกคน
แล้วป้าศรีก็แกะให้ทาน

ลูกค้าจะไม่รักได้ยังไงล่ะครับเนี่ย
ก็ป้าศรีเขาใจดีใจดียอมแกะปลาให้กิน
ดูแลทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ขนาดนี้นั่นเอง
หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเมนูง่าย
แต่รู้ไหมล่ะครับว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยก็ต้องใช้เวลา
ความพิถีพิถันและใส่ใจไม่น้อยเลยล่ะครับ
ผ่านการทอดไปแล้วคราวนี้มาถึงการแกะกันบ้าง
น้องใบตองไปสืบเทคนิคมาสิว่าเขาทำกันยังไง
คุณผู้ชมค่ะและอีกหนึ่งคนสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ก็คือคนคลุมห้องเครื่องค่ะ
ลุงแนบค่ะ สวัสดีค่ะครับสวัสดีครับ ที่บอกคุมห้องเครื่องก็คือเป็นมือแกะปลาของร้านนี้เลยนะคะบอก
นิดนึงว่าเริ่มจากแกะยังไงตรงไหนให้มันแบบง่าย
สุด ส่วนมากก็จะแกะอ่าก็ดึงตรงนี้ก่อน
ครับ ครับผมครีบมันออก
ครับ แล้วก็มา ข้างล่างนี้ แล้วก็เอา หัว ครับ แล้วก็ด้านข้าง ครับผม แล้วก็ หาง เสร็จแล้วก็ มาทางนี้เลย ครับ ครับ ดึงออกป้า แล้วก็ข้าง ล่าง หัวเอา ออกอะ ข้าง อะข้างสองข้าง คีบ หาง เสร็จแล้ว ก็ เลาะ กลาง คุณผู้ชมคุณลุงแกะปลาหนึ่งตัวใช้เวลาสี่สิบห้าวินาที
จะทำบ้างแล้วนะคะคุณลุง ครับลองเลยครับ
เริ่มจากตรงตรงนี้ ครับ

นี่ให้มาฝึกนะไม่ได้ให้มาทำลายของของเขา

ไม่เป็นไรครับก็ก็ดึงดึงไว้หน่อย
ไม่เป็นไรอะมันกินไม่ได้แล้วอะ

รู้ไหมว่าทำไมหนูเป็นอีกหนึ่งลูกค้าของร้านคุณลุง

สงสัยจะไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วล่ะครับ
ตัวที่สองน้องใบตองก็ยังพลาด
แบบนี้มากินที่ร้านกันเถอะครับ

ก็ต้องบอกว่าเป็นเพราะว่าความใส่ใจ
ก็เลยทำให้เมนูข้าวปลาแกะที่ดูธรรมดาธรรมดา

แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับป้าศรี
ส่งลูกส่งหลานเรียนจบในระดับปริญญากันมาหลายคนแล้ว
อาจจะลองทำเป็นเมนูแกะอื่น

หรือจะเป็นผลไม้แกะคว้านเมล็ดสารพัดเยอะแยะมากมายที่เราจะสามารถต่อยอดเป็นอาชีพ
แล้วก็เป็นรายได้ของเราในอนาคตได้นะคะ
วันนี้ไม่ต้องต้องขอขอบคุณป้าศรีกับครอบครัวมากมากเลยขอบคุณค่ะ
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับไปเจอกับใบตองและแขกรับเชิญกันต่อที่สตูดิโอจ้า
ยุคที่ข้าวยากหมากแพงหมูแพงไก่แพง
ปลานี่ก็ถือเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ
อย่าลืมไปอุดหนุนร้านข้าวปลาแกะซอยแสงจันทร์กันนะครับ